เรื่องนี้นะฮะร้านอาหารตามสั่งแห่งหนึ่ง
บอกว่าบูชาสิ่งนี้แล้วโอ้โห
ขายอาหารได้ดิบได้ดีรายได้ไม่เคยขาดไม่เคยตกเลย
ลูกค้าก็มาที่ร้านอย่างต่อเนื่องบูชาอะไร
เดี๋ยวให้ไปดูหิ้งบูชาของร้านอาหารแห่งนี้นะครับ
ร้านนี้คือร้านพี่ตุ้มอาหารตามสั่ง
ส่วนบนหิ้งบูชาก็จะมีตุ๊กตามีแบบนี้นะคุณ
ปกติแล้วไม่เคยเห็นใครบูชาตุ๊กตามีนะคะ
ใช่ฮะก็จะเป็นบูชาพระหรือว่าเครื่องลางของขลัง
เอาไว้บนหิ้งแบบนี้แต่ทีนี้เป็นตุ๊กตามีนะครับ
อยู่บนหิ้งพระมีทูปปักไว้แต่ทูบเนี่ยไม่ได้จุดนะฮะ นับ ค่ะ
นับไปแล้วแล้วเราก็ถามเจ้าของร้านด้วย

ว่าทูบเนี่ยกี่ดอกกี่ก้านนะครับ
เจ้าของร้านบอกว่า๑๐๖ก้านนะครับ
ส่วนที่นี่ที่ขาของน้องหมีเนี่ยจะมีการเขียนเลขเอาไว้
ปักเลขเอาไว้ สองพันหกร้อย นะครับ
อกจากนี้ยังมีการเขียนคำบูชา
ว่าเป็นการบูชาเสือหมีชัยยา
โจรใจบุญแดนใต้ไว้ด้วย
นี่คำบูชาไอ้หมีชัยยานโมอะไรเนี่ยนะฮะ
อ้าวเราก็แปลกใจนะฮะ
หลังจากที่ทีมข่าวของเราก็เดินทางไปกินอาหารร้านของพี่เขา
ซึ่งต้องบอกก่อนร้านของเขาอยู่ริมถนนอ่างศิลาบางแสน
หมู่ที่ห้าตำบลเสม็ดอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีนะฮะ
แล้วร้านเขามีอาหารหลายประเภทก๋วยเตี๋ยวผัดไทยอาหารตามสั่งนะครับ
ทีนี้ทีมข่าวหันไปดูที่หิ้ง
พี่พี่บูชาอะไรเนี่ย

เจ้าของร้านคือนายธีรชัยบุญภัยทูล
เล่าให้ฟังบอกว่าได้ตุ๊กตามีมาตัวนี้

ตุ๊กตามีตัวนี้ได้มาจากการแข่งขันกีฬา
ที่จังหวัดสุราธานีเมื่อปี สองพันหก ครับ
เป็นการแข่งขันกีฬาแล้วก็ได้ตุ๊กตาหมีตัวนี้มานะครับ
เป็นที่ระลึกแล้วเขาก็เอาไปผนวกบวกเพิ่ม
กับนู่นตะกอนคือมีคุณ
มีโจรโจรรายหนึ่งชื่อไอ้หมี
ถูกตั้งชื่อฉายาบอกว่าเป็นเสือหมีชัยยา

ใช่ฮะแล้วทำไมถึงเป็นเสือหมี
เสือหมีก็จะปล้นจี้คนรวย

ใช่ฮะในสมัยนั้นมีเสือหมี

โดยเฉพาะคนจนบอกโอ้โหเสือหมีเนี่ยเป็นคนดีจริง
แม้จะเป็นโจรก็ตามแม้จะเป็นเสือก็ตาม
แต่ก็ไปช่วยในการปล้นเงินคนรวยมาให้คนจน
ทีนี้เขาเลยมาผนวกบวกกันตรงนี้แหละฮะ
ตุ๊กตามีมาเอามาขึ้นหิ้งบูชา
ใช้เป็นตัวแทนของเสือหมีชัยยานั่นเองนะครับ

เพราะว่าเสือหมีไม่ชอบกลิ่นทูบ
เท่าที่บูชามาแล้วก็เปิดร้านขายมากว่าสามเดือน

เพราะเขาขอพรจากเสือหมีตัวนี้
ก่อนหน้านี้มีลูกค้ามาสอบถามอยู่บ่อยครั้ง
บอกว่าอยากจะขอบ้างได้ไหม

ก็ไม่ได้ห้ามนะใครจะมาขอที่ร้านเขาก็ได้
มาขอได้เลยอยากขอพรอะไรขอเลยนะครับ

ปรากฏว่ามีลูกค้าหลายรายนะฮะคงได้โชคสมใจ
ได้สิ่งสมหวังนะครับก็เลยกลับมาแก้บน
ทำให้ตัวของพี่ธีรชัยเจ้าของร้าน

เกิดความเชื่อเชื่อในเสือหมีชายาในตุ๊กตามีตัวนี้มากเลยนะครับ
เพราะเขาบอกว่าโอ้โหคุณตอนแรกที่เปิดร้านนะฮะ
ในปี สองพันหก ก็ตรงกับปีที่เขาเอาเสือมาบูชา เออ เสือหมีมาบูชาใช่ไหม
เขาบอกลงทุนเปิดร้านขายอาหาร
ค่าเช่าร้านสูงถึงเดือนละ สามหมื่น บาท

ก็เลยเอาเสือหมีมาเป็นที่พึ่งมาบูชาแบบนี้
และตลอดระยะเวลาของการเปิดร้านมาสองพัน

โควิดสิบเก้ามาระลอกใหม่สามเดือนที่ผ่านมา

ก็เลยเป็นที่มาในการที่เขาบูชาเสือหมีชายาต่อเนื่องนะครับ
แต่น่าอาจจะเป็นที่เขาทำอาหารอร่อยด้วยนะ
อาจจะทำอาหารอร่อย
ลูกค้าติดใจในรสชาติบริการดีอะไรเนี่ยนะฮะ